คุณผู้ชมคะมาดูที่พระประแดงค่ะเรื่องนี้พระประแดงก็ดุมากเหมือนกัน
มีเลือดตกยางออกในวงเล่าอีกแล้วน้ำเมาเปลี่ยนนิสัย
คือมีกลุ่มวัยรุ่นชายค่ะเป็นผู้ชายวัยกลางคนนะคะ
เป็นพักพวกกันนั่งดื่มนั่งกินกันตามปกติ
เป็นเพื่อนกันนะคะย้ำว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็มักจะมาตั้งวงกินเหล้าอยู่เป็นประจำ
สุดท้ายพูดไม่เข้าหูอีท่าไหนไม่รู้ค่ะควักกรรไกรออกมาจ้วงแทงกัน
จนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสอะนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรื่องราวนี้แล้วก็เหตุการณ์นี้
นี่คือนาทีแบบปั๊มหัวใจคนเจ็บอะที่โดนกันไกลจ้วงแทง
แล้วจะบอกว่าเขาโดนแทงหลายจุดมากเป็นแผลชะกันหลายจุดมาก
โดยเฉพาะจุดสำคัญอย่างเช่นราวนมขวาสองแผลซี่โครงหนึ่งแผล
ใต้สะดืออีกหนึ่งแผลผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือ
นายณรงค์ชัยคล้ายสุวรรณวัย ยี่สิบเก้า ปี เขาถูกกระหน่ำแทงด้วยกันแบบจุดสำคัญเลย
ก่อนจะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลและนี่คือแฟนสาวคนเสื้อดำ
เธอร้องไห้ยืนร้องไห้ด้วยอาการตกใจอาการช็อก
ไม่คิดว่าตัวแฟนนุ่มเนี่ยจะโดนแทงบาดเจ็บคาห้องพักแบบนี้
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุเกิดเมื่อคืนนี้เองนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนเที่ยงคืนครึ่ง ครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะอุ้ยนี่คือสภาพแผลเขาลึกนะ โอ้โห
แล้วก็เป็นรอยรูกันไก่จ้วงแทงจุดสำคัญทั้งนั้นเลยสักยันต์สักลายเต็มตัว
แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะคุ้มกันได้อะนะคะทีนี้พอสอบถามแฟนผู้บาดเจ็บ
เธอเล่าทั้งน้ำตาเล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เธอกับแฟนหนุ่มเนี่ยก็นั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันอยู่ที่ด้านล่างห้องพักหอพักตามปกติอะนะ
แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่ามันมีนายอนุวัฒน์หมั่นดีวัย ยี่สิบเจ็ด ปี อนุวัฒน์เนี่ยเป็นรุ่นน้องที่ทำงานของแฟนหนุ่มตัวเอง
รู้จักกันด้วยนะอนุวัฒน์มาหาด้วยสภาพมึนเมา อืม
อนุวัฒน์เดินมาเลยค่ะเดินมาในระยะประชันชิดนะคะเข้ามาเปิดประตูถามหาแฟนหนุ่มเลยว่า
อ้าวแฟนเธอไปไหนอะคนเจ็บไปไหนอะสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
คุณผู้ชมเหมือนกับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะใช้กรรไกรที่อยู่ด้านหลังเห็นบอกว่าเหน็บมาจากด้านหลังเอว
ควักออกมาแล้วก็จ้วงแทงแฟนหนุ่มเธอไม่ยั้งจนกระทั่งนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้
ส่วนต้นสายปลายเหตุตัวแฟนคนเจ็บบอกว่ายอมรับนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ก่อนหน้านี้ไอ้คนก่อเหตุมือกันไกลเนี่ยก็มักมีอาการเมา
พอเมาก็ชอบมาหาเรื่องตบหัวแฟนเธอเป็นประจำแฟนเธอก็ตักเตือนไปแล้วจนกระทั่งวันเกิดเหตุ
ก็เหมือนกับสู้ไม่ไหวสุดท้ายก็ใช้อาวุธในการจ้วงแทงเธอแบบนี้นะคะ
ลองฟังเสียงแฟนผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคือเป็นเพื่อนกันด้วยนะ กินเหล้าด้วยกันก็บ่อยทำงานที่เดียวกันไม่คิดว่าวันหนึ่งจะสุดท้ายมาทำร้ายกันแบบนี้นะคะ ฮะ
ทีนี้ทางฝากฝั่งของรุ่นพี่คนเจ็บนี่คือคนต้นเรื่องเดี๋ยวจะไล่เลี่ยงให้ฟัง
คือประเด็นคนที่โดนแทงเนี่ยไม่ได้มีเรื่องกับเขาโดยตรง
หมายถึงว่าคนโดนแทงไม่ได้มีเรื่องกับคนก่อเหตุโดยตรง แต่คนโดนแทงมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้คือนายภัทรเดชคนแทงนะคะมีเรื่องกับนายภัทรเดช
ซึ่งนายพัทรเดชก็เป็นรุ่นพี่ของผู้บาดเจ็บนั่นแหละ
นายภัทรเดชกับคนที่ทำร้ายเนี่ยนะคะคือเหมือนกับรู้จักกันนั่งกินเหล้าด้วยกัน
ก็มีการชกต่อยกันแลกกันคนละหมัดในวงเล่าพอแลกกันคนละหมัดด่าทอกัน
เหมือนกับท้าทายกันไปมาจบสิ้นปุ๊บก็แยกย้ายกันอันนี้คือนายภัทรเดชรุ่นพี่ของคนเจ็บเขาบอก
เขาบอกว่าเขามีปัญหากับตัวคนก่อเหตุก่อนแล้วก็จบแยกย้ายกันไป
คนก่อเหตุมีการส่งข้อความมาขอโทษตัวเขาแล้วด้วย
คิดว่าจะจบไม่คิดว่าคนก่อเหตุจะกลับไปแล้วย้อนกลับมาพร้อมกันไกล
แล้วมาจ้วงแทงคนเจ็บนะคะอะลองฟังเพิ่มเติมจากรุ่นพี่คนบาดเจ็บหน่อยค่ะ
มันวิ่งออกไปถนนครับไม่โทรเรียกแม่มันมาครับพอเรียก

แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาทำไอ้คนที่บาดเจ็บล่าสุดนี่ไง นี่แหละ
กับคนที่บาดเจ็บเนี่ยครับเขาสนิทกันอ๋อสนิทเหมือนมาหา
คือไปทำงานใหม่คนที่บาดเจ็บไปรับไป
ไปส่งมันทุกเย็นของเลิกงาน
เงินไม่มีก็ให้มันกินข้าว

ฝั่งฝากฝั่งของเพื่อนผู้บาดเจ็บเองก็มาจุดเกิดเหตุทันที

เหมือนกับจับตัวนายอนุวัฒน์มือแทงนั่นแหละนะคะ
แต่ว่านายจากอนุวัฒน์เนี่ยก็เหมือนอาศัยจังหวะนั้น

ก็เดินเข้าไปถามก่อนจะมีการคว้าขวดฟาดหัว
ฟาดหัวมือแทงจนเลือดอาบเลยนะคะ
และตำรวจก็สามารถจับกุมตัวมือแทงไปได้

ก็คือโดนบาดเจ็บไปแล้วก็โดนแทงไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเพื่อนเขาช่วยจับกลุ่มแล้วก็เรียกตำรวจมานำตัวไปโรงพัก
เพื่อที่จะสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ

แล้วก็ตัวคนก่อเหตุสุดท้ายโดนขวดฟาดหัวใช่ไหมฮะ

ซึ่งปมเหตุเมาด้วย
ทั้งหมดคือเมาน้ำเมาเปลี่ยนนิสัยนะคะ